คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะนักเรียนชั้นมสามยกพวกสิบหกคนนะคะ
รุมยำน้องมสองสลบคาห้องเรียน และเดี๋ยวนี้คลิปก็ออกมาว่อนโลกอินเทอร์เน็ตเลยค่ะ
นี่ค่ะเป็นคลิปที่เด็กชายวัยสิบสี่ปีนักเรียนชั้นมสองโรงเรียนชื่อดัง
ย่าน ย่านหนึ่งที่ปฐุมธานีเนี่ยนะคะบอกว่าเขาถูกรุ่นพี่มสามยกพวกสิบหกคน
บุกมารุมทำร้ายถึงห้องเรียนจนได้รับบาดเจ็บฟกช้ำตามร่างกายค่ะ
และคลิปนี้เนี่ยคือเกิดจากกลุ่มคนก่อเหตุนั่นแหละ
ถ่ายเอาไว้แล้วก็แชร์ส่งต่อกันทำให้น้องเนี่ยอับอายแล้วก็หวาดกลัวจนไม่กล้าไปโรงเรียนนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วอะค่ะ วันนี้แม่ของน้องคนนี้นะคะ
ก็เลยพาลูกชายเข้าร้องขอความช่วยเหลือจากนายเอกพบเหลืองประเสริฐ
ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดนะคะวันนี้พาน้องมาด้วยอืม
น้องเล่าให้คุณเอกพบฟังบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเขาเจอกับรุ่นพี่ที่อยู่ชั้นม๓
ตรงจุดจอดมอเตอร์ไซค์ของโรงเรียนรุ่นพี่คนนี้มานั่งคล่อมมอเตอร์ไซค์ของเขา
แล้วจะขอขี่รถออกไปเขาก็ไม่ให้สิเพราะมันรถเขาอะอืม
พี่คนนี้ก็เลยไม่พอใจเข้ามาหาเรื่องกระชากคอเสื้อเขาจนเกิดการชกต่อยกัน
แล้วรุ่นพี่คนนี้สู้เขาไม่ได้เลยไปฟ้องเพื่อน
พอถึงตอนเที่ยงเท่านั้นแหละค่ะยกพวกกันเข้ามารุมเขาค่ะ
ห้องเรียนจนได้รับบาดเจ็บตามคลิปที่เห็นนี่เลย
หลังเกิดเหตุนะคะครูประจำชั้นของรุ่นพี่ที่มีเรื่องกับเขาอะ
เรียกเขาไปไม่ได้ถามถ่ายนะคะเรียกไปต่อว่าแล้วก็ทำโทษ
ให้เขาเดินเก็บขยะรอบโรงเรียนทั้งที่เขาคือฝ่ายที่ได้รับบาดเจ็บ
ที่ถูกรุมทำร้ายครูบอกว่าเขาไปต่อยรุ่นพี่
ได้รับบาดเจ็บเลยต้องถูกทำโทษแต่ครูกลับไม่พูดถึงเรื่องที่เขาถูกรุมทำร้ายเลย
แล้วก็ไม่พูดถึงตอนที่ว่ารุ่นพี่มาหาเรื่องเขาก่อนด้วย
เขาบอกตอนนี้ไม่กล้าไปเรียนแล้วเพราะกลัวจะถูกทำร้ายอีก
แล้วก็กลัวว่าพอถูกทำร้ายอีกคราวนี้ครูจะช่วยเขาไหม
เมื่อคราวที่แล้วเขาถูกทำร้ายเขายังโดนทำโทษเลย
แล้วเขาบอกเขาไม่เคยรู้จักรุ่นพี่ที่มาก่อเหตุก่อนเลยไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวด้วย

โรงเรียนเลยว่าเกิดเรื่องร้ายแรงขนาดเนี้ยมีคลิปว่อนขนาดเนี้ยทำไมโรงเรียนไม่
แจ้งแม่คะ แล้วแม่เนี่ยต้องมารู้เรื่องจากคลิปที่เด็ก
เขาส่งฟอร์เวิร์ดกันมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา

พาลูกไปแจ้งความที่สพธัญบุรี
แล้วเมื่อวานนี้ก็ติดต่อไปที่โรงเรียนเพื่อจะพูดคุยหาทางออก
หวังว่าโรงเรียนจะมีมาตรการลงโทษนักเรียนกลุ่มที่มาก่อเหตุอย่างจริงจัง
แต่โรงเรียนทำแค่ว่ากล่าวตักเตือนให้มันจบกันไป

ลูกชายยังถูกเพื่อนของรุ่นพี่มสามที่มีเรื่องกันข่มขู่ด้วยว่า

แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุยังหัวเราะเยาะลูกเขาด้วย

คนเป็นแม่เห็นลูกถูกรุมกระทืบแบบนี้ก็สงสารจะแย่อยู่แล้ว

แม่ครับบ้านเรามันจนอย่าไปเอาเรื่องเขาเลย
แจ้งความไปเราก็ไม่มีเงินสู้คดีกับเขา
โอ้โหแม่บอกน้ำตาตกในเลยอะ

ไปที่หน่วยงานต่างที่ปฐุมธานี

สุดท้ายเลยมาหาเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ยค่ะ

คือทางผอไม่รับรองอะไรเลยสักอย่าง
ไม่มีมาตรการอะไรในการคุ้มครองเด็กเลย
คือก็อยากจะขอให้ท่านผอ.

กู้ความรู้จากเด็กนักเรียนตอนเลิกเรียน

น้องยังเอาแชทที่รุ่นพี่ที่มีเรื่องด้วยกัน
ทักเฟสมาหาน้องให้คุณเอกพบดูด้วยนะ
เป็นแชทที่รุ่นพี่เขียนบอกว่า

วันจันทร์ไปคุยแน่นอนไม่ต้องกลัวบิด

เรียกค่าเสียหายได้นะแต่ต้องรอก่อน
เพราะยังไม่มีเงินเลยแต่ถ้ามีจ่ายแน่

เพราะว่าเขายกเลิกการส่งข้อความออกไปนะคะ

ก็บอกว่าเรื่องนี้ประสานไปยัง
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งแล้ว

เพื่อไม่ให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบต่อไป

สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดปฐุมธานีเนี่ย

นักเรียนผู้เสียหายร่วมกับทางโรงเรียนด้วยนะคะ